ไปสี่วันในช่วงเจ็ดวันระวังอันตราย
มีคนเสียชีวิตแล้ว สองร้อยแปดสิบ คน
มีคนได้รับบาดเจ็บ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน

คุณผู้ชมสาเหตุหลักก็คือเมาแล้วขับนะคะ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
แถลงผลสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนน
ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม
พบอุบัติเหตุ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง เสียชีวิต แปดสิบเอ็ด คน
บาดเจ็บ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน
รวม สี่ วันเกิดอุบัติเหตุสะสม สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง ครั้ง
เสียชีวิตรวม สองร้อยแปดสิบ คน
บาดเจ็บรวม สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ
จังหวัดสกลนครอุดรธานีมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะ

จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุด

และเป็นจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงที่สุดด้วยค่ะ

สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นเรื่องเดิมนะคะ

จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยได้แก่ชุมพร
ตากบึงกาลพังงาแม่ห้องศร
ยะลาระนองสตูนอ่างทองและอุทัยธานี
พอไปเปรียบเทียบกับสถิติของปีที่แล้ว
รวม สี่ วัน มีผู้เสียชีวิต สองร้อยห้าสิบสาม คน
ปีนี้เสียชีวิตมากกว่าปีก่อน ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ
ถ้าลองไปย้อนดูสถิติการเกิดอุบัติเหตุ
ผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บช่วงเทศกาลปีใหม่
ของวันที่หนึ่งมกราคมย้อนหลังไปสามปี
คุณผู้ชมคะเราลองมาเปรียบเทียบกันดูหน่อย
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยสามสิบหก ครั้ง
บาดเจ็บ ห้าร้อยสามสิบเก้า คน เสียชีวิต หกสิบแปด คน
วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดอุบัติเหตุ หกร้อยสี่ ครั้ง
บาดเจ็บ หกร้อยยี่สิบห้า คน เสียชีวิต หกสิบ คน
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดอุบัติเหตุ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง
บาดเจ็บ หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า คน
เพิ่มขึ้นทุกปีจริงดูจากสถิติแบบนี้นะคะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมยอมรับเลยค่ะ
ว่าแนวโน้มการเกิดอุบัติเหตุในปีนี้
จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากกว่าปีที่แล้ว
แม้ว่าจะมีการตั้งด่านตรวจจับแอลกอฮอล์แล้ว
แต่ก็ยังมีคนทำผิดฝ่าฝืนขับขี่รถเร็วเกินกำหนด
จากนี้ไปจะมีการนำสถิติความเร็วรถมาใช้
มาดูสถิตินะคะเพื่อเพิ่มมาตรการระวังให้มากขึ้น
เพราะว่ายังมีเทศกาลอื่นอีกเช่นสงคราน
เขาก็จะต้องมีการวางแผนแบบระยะยาว
มีการจัดสรรงบประมาณซื้อเครื่องตรวจจับความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ฟังเสียงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ทางตำรวจบางจังหวัดนี่ก็มีอยู่เครื่องเดียว
ที่เป็นแฮนดี้เนี่ยที่เป็นตัวมือถือเนี่ยก็มีน้อย
ผมก็ได้เรียนว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะต้องเพิ่มทั้งสองเรื่อง
คือหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่คือที่พกพากับอีกอันหนึ่ง
ที่เป็นตัวถาวรนะครับในพื้นที่ที่เป็น ถนนใหญ่
ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้เสริมเข้ามาครับ
ก็จะอยู่ในงบก็จะประสานกับทางสำนักงบประมาณด้วย
ขอให้เป็นหมวดหนึ่งเป็นหมวดหนึ่งในรายการงบกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
นายกฤษฎาบุญราช ปลัดกระทรวงมหาดไทย
กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ
เฝ้าระวังดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่
และให้ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดไปตรวจสอบจุดเสี่ยง
จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยหรือว่าโค้งอันตราย
ต้องหารือกับแขวงการทางที่รับผิดชอบแล้วเสนอโครงการ
เพื่อของงบประมาณกลุ่มจังหวัด ห้าพัน ล้านบาท
กระทรวงมหาดไทยเขาขยายเวลาให้เสนอโครงการไปจนถึงวันที่ หก มกราคมนี้
จากเดิมที่สิ้นสุดไปเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ